ฟืนไฟก็ต้องระวัง คือบ้านสองหลังเขาก็เป็นคนในเครือญาติเดียวกันนี่แหละ ครับ อ่าฮะ
ทีนี้หลังต้นเพลิงคือมันไหม้เสร็จมันก็ลามไปยังหลังข้างเคียง
คนที่เขาเป็นเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่คือเขาออกไปปลูกมัน

กันจริงๆแหละว่าโจรขึ้นสิบครั้งอะมันไม่เท่ากับไฟไหม้บ้านหนึ่งครั้งเลย มันไปแล้วมันไปทั้งหลังมันเหลือแต่โครงแบบนั้นน่ะแล้วเจ้าของบ้านเนี่ยทำอะไรไม่ได้นะคะคือกลับมาโอ้ยควันเต็มบ้านก็คาดหวังแหละว่าใครจะมาช่วยกันดับไฟ ใช่ครับ
เจ้าหน้าที่จะดับทันไหมมันไม่ทันแล้วอะมันไปหมด
เธอบอกเธอได้แต่ยืนร้องไห้แล้วเอามือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้
ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนสี่โมงประมาณเกือบสี่โมงครึ่งเมื่อวาน
อยู่ในพื้นที่บ้านหนองหง่อค่ะที่ตำบลหนองหิงอำเภอเมืองยะโสธร
บ้านต้นเพลิงเนี่ยบ้านแรกเลยที่ไหม้
มันเป็นบ้านสองชั้นครึ่งไม้ครึ่งปูนนะคะคุณผู้ชม
สภาพเก่ามันก็เลยกลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
ตอนเกิดเหตุลมแรงอีก
พัดให้เปลวเพลิงมันลุกโหมอย่างรุนแรงแล้วก็ลามไปบ้านข้าง

ตรงนั้นมันเป็นจุดชุมชน
บ้านเรือนเนี่ยมีปลูกติดกันหลายหลังนะคะ
เจ้าหน้าที่รถดับเพลิงค่ะต้องระดมน้ำเนี่ย
ระดมรถดับเพลิงเนี่ยไปถึงห้าคันค่ะ
ไปฉีดน้ำใช้เวลากว่าจะดับไฟได้เนี่ยหนึ่งชั่วโมง
บ้านก็ถูกไหม้เสียหายไปสองหลังนะคะ
ทางด้านเจ้าของบ้านเนี่ย ที่ได้รับผลกระทบอยู่บ้านข้าง
นางสมพรเธอบอกแบบนี้ตอนเกิดเหตุไม่อยู่บ้าน
ตอนนั้นเธอบอกเฮ้ยเห็นไกลแล้วนะ
คิดในใจสังหรณ์แล้วอย่าบอกนะว่าไฟไหม้
เธอก็เลยกลับมาค่ะเอกใจโทรศัพท์มาถามก่อน
เฮ้ยปรากฏมารู้ว่าไฟอะมันไหม้จากต้นเพลิงบ้านของยาย
แล้วลามไปที่บ้านของเธอเธอกลับมาเธอบอกทำอะไรไม่ได้เลย
ร้องไห้อย่างเดียวตอนคุยกับผู้สื่อข่าวเห็นไหมเนี่ย

เลยยืนดูไฟไหม้แล้วก็ต้องเอามือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้
ในบ้านมีเงินสดประมาณหนึ่งหมื่นบาทโฉนดที่ดินข้าวของเครื่องใช้

ตำรวจตอนนี้ยังไม่สรุปหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ
เดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปลงพื้นที่ตรวจสอบอีกครั้งค่ะ
ก็ต้องระมัดระวังฟืนไฟกันด้วยช่วงนี้อากาศแห้งนะคะ